เริ่มต้นเรื่องราวดีเขาว่ากันว่าสอนต้องมีพิสิทธิ์ต้องมีครู
เมื่อวานนี้หลายโรงเรียนก็เลยจัดงานไหว้ครูกันนะคะ
ทุกปีที่เราจะคอยติดตามก็คือเรื่องราวของการทำพานไหว้ครู
มีทั้งพานสวยงามแล้วก็ผ่านความคิดสร้างสรรค์ไปด้วย
ปีนี้หลากหลายโรงเรียนนะคะไปดูกันลีลาแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของน้องกัน
นี่นะคะไปที่แรกกันเลย
โรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาอยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
นี่โรงเรียนใหญ่ที่จังหวัดสุโขทัยเขาเลยนะโรงเรียนชื่อดังนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมลองดูสิคะว่าพานไหว้ครูแต่ละแบบนั้นโอ้โหไอเดียบันเจิดอย่างคู่นี้ค่ะ
เป็นพานไหว้ครูหม้อซุกี้ ของนักเรียนชั้นมสองทับหนึ่ง
เดียเก๋ไก่ค่ะด้วยการนำหม้อดินมาวางบนพาน
แล้วก็ตกแต่งด้วยเครื่องต่างที่เกี่ยวกับผักนานาชนิดไข่ไก่
รวมถึงน้ำจิ้มซุกี้แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เขามาสร้างสรรค์เป็นพานไหว้ครู
มีหม้อด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยมาเป็นหม้อเลยโอ้
เหมือนจิ้มจุ่มอะ ขอข้าวเหนียวด้วยครูบอก ครูคงชอบแนวนี้
เดี๋ยว หาเองได้มั้ง อ๋อเหรอ แบบว่าไหว้ครูเสร็จแล้ว
เอาไปดื่มไปกินไปทานกันรับประทานกันได้เลย ดื่มกินเลยแหละครับ
ดื่มซดน้ำไงคุณ เออมันมาครบเซตนี่แหละ ซดน้ำ โอเค บอกอย่างนี้ไม่ได้ยกซดเลยนะ
เออแล้วอื่นอีกมากมายคุณดูเอาแล้วกันว่าทุกวันนี้เด็กเขาแบบความคิดสร้างสรรค์
คือเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาผนวกอะไรอย่างไร
เรียกว่าก็ทำให้คนที่พบเห็นอมยิ้มกันไปได้

ที่โรงเรียนชัยนาศพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนี่

นักเรียนในแต่ระดับชั้นตั้งแต่มหนึ่งถึงม
ก็ทำพานไหว้ครูกันออกมา

เราจะทำตาม เปลี่ยนเพลงแล้วเปลี่ยนเพลง
หลายเพลงมีหลายเพลง

แต่ปีนี้เนี่ยโอ้โหนักเรียนแต่ละคน
เขามีไอเดียที่สุดยอดบันเจิดจริง
ฉันชอบอันบิงซูบิงซู

คือเกาะกระแสข่าวดังในช่วงนี้

ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นไปมีคอสช.
แล้วก็มีเรื่องของเสือดำ ลอตเตอรี่สามสิบล้านก็มี เป็นแบบขนมก็มา โอ้ ครบเลย ค่ะ
กนี่ทงชาติรัสเซียแข่งไปเมื่อคืนโอ้โหยิงซาอุเละเทะห้าศูนย์ครับเมื่อคืนนี้

ที่เขาบอกว่ามีการประกวด
แล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่เขาก็ทำมาเกี่ยวกับฟุตบอลโลกเนี่ย
เพราะว่านี่กำลังแข่งขันฟุตบอลกัน
แล้วก็ที่สำคัญอยากให้ทุกคนระลึกถึงการเล่นกีฬาว่า
ต้องรู้จักรู้แพ้ รู้ชนะรู้อภัยอืม

แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่เล่นการพนันด้วยนะ

ไปที่สุดท้ายกันที่วิทยาลัยสารพัดช่างกาลสินค่ะ
บรรยากาศภายในงานวันไหว้ครูก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น

นำพานไหว้ครูอย่างอลังการสวยงาม
แล้วก็สร้างสารออกมาเป็นรูปอะไรรู้ไหมคุณ

ญานาคขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ
ต้องใช้สองสามคนในการถือพานขึ้นไปไหว้ครู
แล้วตอนครูรับเขาต้องใช้กี่คนรับ
ครูก็ทั้งโรงเรียนนะคะพอผู้ช่วยต่างนะคะ
คือฝีมือนี้เป็นฝีมือการทำของนักศึกษาคณะคอมพิวเตอร์ชั้นปวชหนึ่ง
พานใหญ่เนี่ยช่วยกันถือมาพอเห็นปุ๊บโอ้โห

แล้วก็กล่าวชื่นชมความตั้งใจของสิทธิ์นะคะ
ที่ตั้งใจทำพานด้วยความปรานีตเพื่อที่จะมาไหว้ครู
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียใช้ดินสอ
ในการมาทำแบบประดิษฐ์เป็นพานด้วยไอเดียสร้างสรรค์นะคะ
มีกบเหลาด้วยเขาบอกว่าเหลาให้ความรู้มันแหลมขึ้นไป
มีความหมายมันมีความหมายหมดคุณ
มันเป็นไอเดียเจ๋งของน้องนะคะ
ซึ่งทุกโรงเรียนเราก็ได้เห็นความตั้งใจในการรังสรรค์พันธุ์สวยแบบนี้ออกมา
ไหว้ครูเพราะว่าความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดี

พวกเราสามคนก็ขอไหว้ครูไว้นะที่นี่ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาด้วยสวัสดีคุณครู
คือนึกไปในช่วงนั้นในสมัยนั้นเนี่ยในยุคของเราเนี่ยนะ

เราได้ดิฉันช้ากว่าหน่อยหนึ่งค่ะ
ก็จะเป็นแบบพานไห้ครูแบบธรรมดาแต่ก็ทำให้แบบสวยงาม
ไม่ธรรมดาแล้วนะดิฉันทำประกวดด้วย

อ๋อ แกะสลักใช่ไหม อ่า แกะสลัก แกะฟัก

มาเอาเม็ดวางข้างในพานมาฟัง

แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเขามีไอเดีย

ต้องมีข้าวตอกดอกเข็มย่าแพรก

ในการแสดงถึงความเคารพครูบาอาจารย์ ครับ